คุณผู้ชมค่ะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องเฉาในวงการผ้าเหลืองอีกแล้ว
คราวนี้มีการออกมาแฉพฤติกรรมค่ะ พระอาจารย์วัดดังวัดใหญ่ใจกลางเมืองเลยว่า
พระอาจารย์เนี่ยก่อเหตุอนาจารย์สามเณรลูกศิษย์ แล้วทำแบบนี้มาสองปีกว่าแล้วอะ
ตัวสามเณรลูกศิษย์เองโพสต์ข้อความแปลกจนทางบ้านจับสังเกตได้
แล้วที่ผ่านมาถามว่าทำไมต้องทนมาตลอดสองปีโดนขู่ค่ะ
นี่มันกลายเป็นเรื่องเฉาเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะคะ
พระอาจารย์วัดดังวัดใหญ่ใจกลางเมืองเนี่ย
ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศสามเณรลูกศิษย์สองปีกว่า
แล้วตัวเหยื่อเองทนไม่ไหวแล้วไง
บอกแม่ให้แม่พาไปแจ้งความ

ว่าสังเกตว่าเอ๊ะทำไมสามเณรโพสต์อะไรแปลกลงเฟซบุ๊ก
แม่พยายามคุยเลยโทรไปถามโทรไปคุย
มีปัญหามีปัญหาอะไรไหมจนมารู้สาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็เอาเรื่องนี้ออกมาบอกต่อกับสังคม
แล้วก็เอาเรื่องนี้มาแจ้งตำรวจเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นโดนแบบนี้นะคะ
ฝั่งผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่บวชเนรเข้ามาเนี่ยจะเรียน
แต่ทีนี้ตอนนั้นอยู่กุฏิรวมนะ
พระอาจารย์นี้ให้ย้ายไปอยู่กุฏิกับพระอาจารย์แต่ว่าตัวเนรไม่ไป
แล้วหลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับเนรรุ่นพี่ที่กุฏิพระนั่นแหละ
ยังไม่มีเรื่องอะไรค่ะแต่พออยู่ไปเอ๊ะมันแปลก
ทำไมพระอาจารย์เริ่มจับแก้มเริ่มมีการหอมแก้มแล้วก็จับอวัยวะเพศ
เป็นพฤติกรรมเลยนะจับแก้มหอมแก้มจับอวัยวเพศ
หลังจากนั้นถึงขั้นที่เรียกว่าข่มขืนได้ไหมอืม
เพราะพระอาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศเอาของลับของพระอาจารย์สอดใส่คุณ

โดนแบบนี้ตั้งแต่อยู่มสองจนถึงมสามและถูกกระทำอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ อย่างล่าสุดนี่คือโดนเดือนกันยาที่ผ่านมานะคุณผู้ชม
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีกหลายรูปไหมที่เป็นสามเณรแล้วก็โดนแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าบางรูปเนี่ยพระอาจารย์จะเรียกไงว่าให้เนรเนี่ยมานอนกับพระอาจารย์
แต่ก็มีนะสามเณรหลังก็เริ่มขัดขืนไม่ไปตามคำสั่งแล้ว
สามเณรซึ่งเป็นผู้เสียหายที่ยอมออกมาแฉออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
บอกแบบนี้บอกว่าตอนนั้นรู้สึกแล้วว่าพระอาจารย์โรคจิต
ใช้คำนี้เลยนะน่าจะโรคจิตนะครับ
เพราะพระอาจารย์ขออมอวัยวะเพศของสามเณรด้วย
แล้วก็ให้ช่วยตัวเองอะไรแบบนี้ด้วย
เชื่อว่ามีสามเณรในวัดโดนอยู่หลายรูป

สามเณรคนที่เป็นเหยื่อแล้วออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
เขาบอกเคยนะเคยไปให้เพื่อนสามเณรด้วยกัน

จะได้เอาเรื่องให้พระอาจารย์ติดคุกไปเลย
แต่คุณฟังแล้วมันปวดใจเหลือเกิน
ไม่มีสามเณรคนไหนจะมาร่วมเป็นพยานเพราะอะไร

คือมันเป็นปัญหาของทางบ้านสามเณรคนอื่นด้วยไง
บอกว่าถ้าเกิดว่าศึกไปเนี่ยทางบ้านก็อาจจะเดือดร้อนนะคะ

โอ้โหคือเขาบอกว่าตอนที่อยู่ที่กุฏิ
เนี่ยกินข้าวกินเหล้าอยู่กับเนรก็อาจจะล็อกห้อง

ว่านั่นแปลว่าอยู่กับเนรในห้อง
แล้วถ้าเกิดว่าเปิดประตูปั๊บเนรเดินออกมา
นั่นแปลว่ามีอะไรกับเนรแล้ว
ครับแล้วก็เรียกสามเณรมานอนด้วยเกือบทุกคืน
โอ้โหเขาบอกว่ามีป้ายอยู่หน้าห้องเลยนะ
ว่าขอพักผ่อนสามสิบนาทีแล้วก็ล็อกอยู่ข้างในนั้นนะคุณ
ถามว่าสามเณรที่ตกเป็นเหยื่อทำไมถึงยอมออกมาเปิดเผยล่ะ
สามเณรก็บอกว่าเครียดมากไม่อยากโดนทำแบบนี้แล้วอะ
แล้วก็ไม่อยากให้รุ่นน้องที่จะมาบวชเนรเนี่ย
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยตัดสินใจบอกแม่

ทีนี้แม่ก็เลยต้องประสานกับทางเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดน่าน
พาไปที่สพเมืองน่านและไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลน่านด้วยค่ะ
ก็ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
คือก็ต้องตรวจร่างกายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ

ทีนี้ถามว่าพระอาจารย์รูปนั้นล่ะตอนนี้อยู่ไหน
พระอาจารย์รูปนั้นเนี่ยไม่ได้ไปสอนหนังสือนะคะ
อยู่ในวัดแล้วเห็นบอกว่ามีการแอบไปถอนเงินบัญชีส่วนตัวที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
ถอนมาล้านกว่าบาทแล้วก็หายไปเลยค่ะ
ใช่ฮะตอนนี้ไม่อยู่ในวัดแล้วนะคุณนะคือตามไม่เจอแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะล่าสุดค่ะทางพนักงานทางตำรวจที่สพเมืองน่านเนี่ยนะ
ก็ขออนุมัติศาลออกไหมจับพระอาจารย์คนนี้
คือพระประหลัดธเนธธนมังคโล
ข้อหานะโดนเรื่องอะไรกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีโดยเด็กจะยอมหรือไม่ยอมก็ตาม
อีกอันหนึ่งก็คือกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าค่ะ นะฮะ
ก็ล่าสุดนะฮะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านนะครับ
พลตำรวจตรีปียพันธ์พัทรพงศิลป์เปิดเผยมาแบบนี้
บอกว่าพระที่ทำผิดก็ต้องยอมรับสภาพ
ตำรวจพบที่ไหนก็ต้องจับนะฮะ
ทราบว่าตอนนี้หายตัวไปพร้อมกับมีการถอนเงินไปด้วย
เมื่อกี้คุณอริยาเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าถอนเงินส่วนหนึ่งนะฮะ ล้านหนึ่งนะครับ
ขณะนี้นะฮะต้องตามตัวให้เจอ
คุณผู้ชมตามตัวให้เจอไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
และอีกอย่างหนึ่งเป็นถึงชั้นพระประหลัดแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคุณผู้ชม เป็นคลิปเสียงสนทนา ใช่ค่ะ
สอบถามจากสามเณรรุ่นพี่ที่อยู่ในวัดรูปหนึ่ง
สอบถามสามเณรรุ่นน้องเป็นคลิปที่รุ่นพี่กับรุ่นน้องคุยกัน ค่ะ
สังกัดวัดที่เกิดเหตุนะครับ
โดยในคลิปมีความยาวสองนาที
พูดถึงการรับปัจจัยที่สามเณรได้รับถวาย
โดยบอกว่าหากได้รับ หนึ่งร้อย บาท ถูกหักเก็บไว้ด้วยนะ
และให้สมเนรไว้ใช้จ่ายแค่ยี่สิบบาท
โดยอีก แปดสิบ บาทจะเก็บฝากไว้ให้สามเณร

เขาอ้างว่าจะเก็บเอาไปฝากไว้
เพื่อให้สามเณรเอาไปใช้ในภายหลังคุณ
แต่มีข้อสงสัยตรงนี้
บอกว่าเป็นการหักหัวคิวด้วยเหรอ
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเงิน
บอกว่าเงินล้านบาทที่มีการถอนไปไหม

กูยี่สิบบาทดูพี่ครับ แต่จริงๆแล้วกูอยากรู้ไงว่า มันทำมึงแบบนั้นเลยเหรอ มันทำเนี่ย เป็นไปได้ ไม่มึงเสร็จมึงทำไงเนี่ย มันก็จ่ายตังค์กูก็ปิดปิดเรื่องไว้ ร้อยยี่สิบ ปิดปากงี้นะ เท่าไหร่
ที่เพิ่งศึกออกไปเนี่ยนะ อืม ไม่รู้อะมันมีหลายกูไม่เข้าใจอะ
วัดนี้ที่โดนอะ ใช่แล้วรุ่นน้องก็เล่าให้ฟังอะค่ะแล้วรุ่นพี่ย้ำถามนะว่าใครทำใครทำ ว่าพวกเองโดนอะไรยังไง
รุ่นน้องสามเณรก็ตอบมาไงว่าพิการหรือว่าหลวงพิการ
หมายถึงใครอะก็หมายถึงพระประหลัดธเนธธนมังคโลนี่แหละค่ะ
ที่โดนออกหมายจับแล้วตอนนี้ตัวของพระประหลัดธเนธนมังคโล

แล้วแม่ของสามเณรรูปที่โดนกระทำอนาจารย์เนี่ย
บอกกับนักข่าวนะว่าแม่ได้รับการติดต่อจากกลุ่มคน
ที่เขาติดต่อแม่มาบอกว่าไงรู้ไหมอยากจะเคลียร์เรื่องนี้
ข้อเสนอให้แม่ด้วยค่ะสองอย่าง
หนึ่ง รับตังค์แล้วจบไหมไม่ต้องดำเนินคดี
แล้วให้เอาสามเณรลูกออกจากวัดไปเลย
หรือสองจะดำเนินคดีก็ดำเนินคดีไป
แต่ตัวเลขที่แม่บอกกับนักข่าว
ว่าฝั่งโน้นมีกลุ่มนึงเขาเสนอมา
เขาเสนอตัวเลขให้แม่สูงถึงเจ็ดหลักเลยนะ

ยังไงแม่ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลวนลามสามเณร

จนอาจจะมีเงินส่วนตัวเป็นล้านอะไรอย่างนี้นะครับ

สำนักพุทธก็คงอยู่นิ่งไม่ได้เหมือนกันนะครับ